เอาอย่างนี้ดีกว่ามีอีกหนึ่งคลิปที่ได้รับกันแบบว่าเป็นกระแสการแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะมากเลย
ก็คือหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งค่ะเขาขับขี่รถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ย
เคลียร์ทางนำทางให้กับรถฉุกเฉินนะคะ
เพื่อที่จะนำผู้ป่วยโควิดส่งไปยังศูนย์พักคอย
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เขาแชร์กันเยอะกันค่ะ
โอ้ ปรบมือเลยต้องขอชื่นชมการเสียสละเวลามาทำดีเพื่อสังคมนะคะ
คือนุ่มรายเดอร์คนนี้น้ำใจงามมากเนาะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ยแหละค่ะ

ขณะที่รถฉุกเฉินของทีมกู้ภัยค่ะ
กำลังนำผู้ป่วยโควิดไปส่งที่ศูนย์พักคอย
คือคุณผู้ชมต้องยอมรับว่าช่วงนี้เราจะได้ยินเสียงรถหวอแบบนี้ ใช่ไหม

ค่อนข้างเยอะคือตลอดเวลาที่ดิฉันอยู่บนถนน
ไม่ว่าจะไปหรือกลับบ้านเรามักจะเห็น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใช้รถใช้ถนนช่วงนี้คุณให้ทางเขาหน่อยนะคะ

ใช่ค่ะจริงคือมีทุกเส้นดิฉันได้ยินตลอดเลยวิภาวดีอย่างนี้
ก็จะมีรถพยาบาลเยอะนะคะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าพี่หนุ่มรายเดอร์คนนี้
กไม้โบกมือมาหลบมาทางซ้ายมาทางขวา
ขอให้รถบนถนนหลบทางให้รถฉุกเฉินหน่อย

ของแบบว่าคนน้ำใจงามเนาะเอาเป็น ว่าถ้าหากคุณผู้ชมเห็นรถฉุกเฉิน ใช่
รถพยาบาลหรือว่าสัญญาณไซเรนบนท้องถนนยังไงก็หลบทางเราแอบซ้ายได้
แอบซ้ายเพื่อให้ทางให้รถเขาไปได้นะคะ ชื่นชมจริงนะอันนี้ เพื่อนช่วยเพื่อน